นับถอยหลังกันนะครับพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ
ก็จะเป็นโปรแกรมนัดแรกของทีมชาติไทยแล้วนะครับ
จะมีลุ้นในการเข้าชิงและไปลุ้นแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันหรือเปล่า
ต้องติดตามทางหน้าจอไทยรัฐแล้วก็แฟนที่สนใจซื้อบัตรกันได้
ซึ่งเหนือเตะในนั้นนะครับนั่นก็คือมงคลทศกรัยครับ
โอกาสติดทีมชาติลุยศึกคิงส์ครับเป็นสมัยที่สี่นะครับ
แล้วก่อนหน้านี้นะครับสามสมัยก่อนนี้ก็อยู่ในชุดแชมป์สองสมัยหลังสุดด้วย
มงคลก็บอกนะครับว่าเขาดีใจมากแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่มีโอกาสได้ลงสนามและมีส่วนช่วยในการยิงประตู
หลังจากก่อนหน้านี้ในการแข่งขันนะครับสามครั้ง
ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ สี่สิบห้า นะครับเขาก็มีโอกาสยิงประตูใส่ซีเรีย
แล้วก็มายิงเกาหลีเหนือในครั้งล่าสุดด้วย
แล้วก่อนหน้านี้นะครับครั้งที่สี่สิบสามเนี่ยเขาก็ยิงประตูเหมือนกันนะครับ
ในการเล่นที่จังหวัดนครราชศรีมา
นี่ก็คือ ผลงานของมงคลที่ทำให้ยอดเยี่ยมนะครับในการรับใช้ทีมชาติ
แล้วก็สาเหตุสำคัญที่เขาอยากจะบอกนะครับที่มีโอกาสติดทีมชาติในครั้งนี้
เขาเชื่อมั่นว่ามิรวรรณรายวัชนั้นเห็นถึงความมุ่งมั่นของเขา
ความขยันแล้วก็การช่วยเกมรับทำให้เขานั้นก็อยากจะตอบแทนความไว้วางใจของโค้ชที่มีต่อตัวเขาด้วยครับ
มีความอาจจะมีความกดดันอะไรมากมายอะไรอย่างนี้
เมื่อเราได้เล่นทีมชาติได้ยิงให้ทีมชาติอะไรอย่างนี้
มันเป็นความภูมิใจและเป็นความรู้สึกหนึ่งที่บอกเลยว่ามันเป็นความสุขรู้ในตัวเราแล้วอะไรอย่างนี้ว่า
อย่างน้อยเราก็คือชอบการวิ่งมากกว่า
แล้วก็ชอบช่วยเกมรับอะไรอย่างนี้
ก็เป็นความรู้สึกว่าเขาอาจจะมองเราตรงนี้มา
โปรแกรมกันอีกครั้งนะครับยี่สิบสองมีนาคม
พฤหัสบดีนี้ครับสโลวาเกียเจอกับ ยู อี สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
คู่สองไทยเจอกาบอง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ

ผู้แพ้ก็จะเล่นนัดชิงอันดับสามก่อน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ผู้ชนะนะครับจากเกมวันที่ ยี่สิบสอง จะเล่นนัดชิงชนะเลิศเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ติดตามกันต่อผลฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกและแข่งขันกันนะครับ
ในช่วงเย็นที่ผ่านมาเมืองทองเอาชนะอุบลยูเอ็นทีไปสองต่อหนึ่งนะครับ
บีจีแพ้ประจวบไปสามต่อสี่สุโขทัยเสมอกับการท่าเรือไปสองต่อ
และสุพรรณบุรีนะครับเพิ่งจะเอาชนะเชียงรายไป
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ